คุณผู้ชมมาถึงเรื่องราวต่อไปนี้เป็นสองเรื่องที่มันเกิดในโซเชียล
เรื่องแรกมีผู้หญิงคนนึงเขาไม่สามารถไปงานแต่งของพี่ที่ทำงานเก่าได้

คือเหมือนว่าบอกว่าจะไปแต่สุดท้ายแล้วไม่ได้ไป
เจ้าสาวแชทไปทางเฟซบุ๊กไหนแกบอกจะมา
ตอนแกแต่งพี่ใส่ซองไป๕๐๐แกโอนมาด้วย๕๐๐
ส่งเลขบัญชีเสร็จ แล้วก็ให้เลขบัญชีไปด้วย

จีสตองผู้หญิงสวยบนโลกความจริง

นำข้อความสนทนาของสาวคนหนึ่งที่ได้รับการ์ดเชิญไปงานแต่งของพี่ที่ทำงานเก่าแต่ตัว
เธอติดธุระไปไม่ได้ ก็เลยไม่ได้ใส่ซองไปให้ด้วยนะครับทีนี้วันหนึ่งเนี่ยพี่คนนั้นคือเจ้าสาวเนี่ยนะแชทมาถามว่า

พี่จำได้แกแต่งเนี่ยพี่ใส่ซองให้ห้าร้อย

พร้อมกับแนบสมุดบัญชีของธนาคาร
ที่จะให้โอนมาด้วยนะครับ

คือพยายามชี้แจงว่าติดงานจริงไปไม่ได้

แล้วก็จะโอนให้ละกันทีหลังละกัน

แล้วพี่จะคอยดูแล้วกันพี่ชอบคนที่คำพูดคน
เพราะยังไงสักวันต้องเจอหน้ากัน
เห็นไหมที่บอกว่าเนี่ยเออแบบไปไม่ได้เนี่ย

หรือไม่พูดกันเลยโอ้โห

เอ้าทำไมต้องตำหนิกันขนาดนี้
แล้วคนในเน็ตเองก็แนะนำว่าห่างจากคนแบบนี้เถอะ
คือจริงแล้วเขาจะไปไม่ไปก็เป็นสิทธิ์ของแขกของเพื่อนที่จะไม่ไป
หรือว่าคือเป็นสิทธิ์ของเขานะฮะ
แต่ทีนี้คือเท่าที่อ่านข้อความที่เขาคุยกันเนี่ยหลายประโยคเนี่ยนะคะ

เพราะว่าฝ่ายฝ่ายผู้ที่ถูกทวงก็แบบ
ก็โอนอ่อนผ่อนตามว่าเออหนูไม่ได้เอาแต่ได้นะเดี๋ยวโอนให้
คือดูเหมือนอาจจะมีเรื่องราวอะไรแบบเบื้องหลังกว่านี้หรือเปล่า

แต่เธอก็พิมพ์ทิ้งท้ายไว้ก่อนนั้นเนี่ยเหมือนกันไงที่บอกว่า
พี่ชอบดูที่คนเนี่ยจะดูแล้วกันชอบที่คำพูดคน
เพราะมีคนบอกพี่ว่าอ้ำไม่มาหรอกแบบนี้

จะมีปัญหากันมาก่อนหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะครับ

เป็นเรื่องราวการทวงเงินซองแต่งงานผ่านโซเชียล

อยากถามคุณผู้ชมเหมือนกันว่าสีน้ำเงินกับสีฟ้าเข้มมันต่างกันไหม

น้ำเงินกับฟ้าเข้มจริง
ต้องบอกก่อนว่าสีฟ้าสีน้ำเงินมันมีหลายเฉด

ถ้าจะถามว่าต่างไหมมันก็จะมีเฉดที่ต่างกัน
เรื่องนี้ให้ชื่อให้ชื่อเรื่องว่าฟ้าเราไม่เท่ากัน

เขาเป็นแม่ค้าขายชุดนอนออนไลน์มีปัญ

ลูกค้าสาวคนหนึ่งที่สั่งซื้อชุดนอนสีฟ้าเข้มมา
แม่ค้าก็ส่งไปให้เป็นฟ้าเข้มตามที่แม่ค้าเขามี

ลูกค้าบอกว่าแม่ค้าส่งผิด
ฉันไม่ได้สั่งสีนี้ฉันสั่งสีฟ้าเข้มไม่ใช่สีน้ำเงิน
ลูกค้าบอกว่าที่แม่ค้าส่งมาคือสีน้ำเงิน
แต่แม่ค้าก็พยายามอธิบายว่าอันนี้มันคือฟ้าเข้ม
ยกตัวอย่างเช่นสีของทงชาติอันนั้นคือน้ำเงิน
แต่ลูกค้ายืนยันว่าสี่ชุดนอนที่แม่ค้าส่งมาแถวบ้านเรียกว่าน้ำเงิน
ไม่ใช่ฟ้าเข้ม อ้าวงงไหมล่ะ
งงกันไปตามตามกันเขาบอกว่าไม่มีใครที่บ้านเขาเรียกว่าสีฟ้าเข้มเลย

แม่ค้าก็บอกเอาล่ะสิฟ้าเราไม่เท่ากันซะแล้ว
เออยังไงอันไหนมันคือฟ้าเข้ม คือแต่มันมีฟ้าอ่อนฟ้าเข้มจริง
ฟ้าก็คือฟ้าน้ำเงินก็คือน้ำเงินมีหลายโทนมีหลายโทน
สุดท้ายแม่ค้ายอมเอาของคืนมาแล้วเอาเงินกลับไป
เราไม่มีฟ้าเข้มอย่างที่คุณต้องการ
แบบนี้ เรื่องนี้ก็จบไปก็เป็นความงงของแม่ค้ากับลูกค้ากันไป
แต่มีดิฉันมีทางออกให้สำหรับเวลาซื้อของออนไลน์แบบนี้
ครอบรูปมาเลยค่ะแล้วก็วงหรือว่าชี้ลูกศรเลยบอกว่า
เอาแบบนี้สีนี้

บางคนมองว่าอันนี้สีส้มอีกคนนึงบอกว่าไม่ใช่นี่สีแดง
คือบางคนแบบเราตัดสินสีในคนละแบบกัน
เพราะฉะนั้นตัดปัญหาคุณผู้ชม

อันนี้สีอะไรดิฉันว่าสีแดง

ถ้าเลือดหมูต้องเข้มกว่านี้ต้องแก่กว่านี้อันนี้สีแดง มัน อ่าเห็นไหมคนเรามันจะมีความแบบ

จริงอันนี้แดงแต่เป็นแดงแล้วก็เป็นแบบเหมือนแดงขาวอะ

ถ่ายไปทั้งหมดที่มีแล้วส่งไป

เอาอันนี้ชี้ลูกศรวงชัด

รูปที่ส่งไปมันคนละอันกัน
แก้ปัญหาแบบนี้สายช็อปต้องรู้ค่ะ